คุณผู้ชมคะเวลาเจอคนถูกผีเข้าทำยังไงดี
หลายคนบอกเออทำไงอะ เออทุกคนก็ต้องพาไปหาพระ พาไปหาพระ
เพราะว่าผู้หญิงคนนี้ที่ระยองนะอยู่เธอมีอาการทุรนทุราย
เอาแต่กรีดร้องตะโกนบอกไม่ไปไม่ไปผู้ชายคนหนึ่งเลยต้องรีบอุ้มเธอ
ไปที่วัดหนองกลับให้พระเรียกสติค่ะลองไปดูเหตุการณ์หน่อยนะคะ
เป็นไปได้ เป็นไปได้
อืม
เขายังงงเลยเอาเรา
เดินเลยครับ ปกติมันไม่เคยคล้องพระ อืม งงอยู่งงอยู่ เลิกงาน
นี่ค่ะทีมข่าวเราเห็นคลิปนี้จากเพจซูมระยองนะคะ
ก็รีบลงพื้นที่ไปเลยไปที่อำเภอบ้านค่ายค่ะ
ไปเจอกับพี่สะพ้ายของผู้หญิงที่มีลักษณะเหมือนถูกผีเข้าเนี่ยนะคะ
บอกว่าตอนที่น้องมีอาการเนี่ยเธอก็รีบพาไปวัดหนองกลับเลย
สักพักน้องก็ได้สติกลับมาแต่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แค่รู้สึกตัวเฉย
จำไม่ได้เลยว่าอยู่ที่ไหนเกิดอะไรขึ้นบ้าง
แล้วหลวงพ่อเนี่ยก็ทำฝ้ายผูกข้อมือให้ด้วย
หลวงพ่อบอกว่าจิตเขายังมาไม่เต็มให้รอสักพักหนึ่งก่อน
พรุ่งนี้เช้านั่นแหละจิตถึงจะกลับมาเต็ม มีการพูดว่าไม่ไปไม่ไปพอหลวงพ่อพรมน้ำมนต์ให้ก็ดีขึ้น นานไหมฮะ ก็ไม่นาน
ก็จำไม่ได้ว่าตัวเองอยู่ไหน ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตอนนั้นตัวเองอยู่วัด แล้วก็พ่อหลวงพ่อก็ทำเอ่อฝ้ายผูกข้อมือให้ ค่ะก็รอดูอาการน้องแป๊บนึงแต่หลวงพ่อก็บอกว่า จิตเขายังมา จิตเขายังมาไม่เต็มรอก่อนสักพักหนึ่งค่ะ
กว่าจะมาปกติได้ก็เช้าของอีกวันหนึ่ง
เราได้คุยกับน้องคนที่ลักษณะมีอาการเหมือนผีเข้าด้วยนะคะ
คือน้องบอกว่าจำอะไรไม่ได้เลยค่ะ

ไปอยู่ที่วัดได้ยังไงก็จำไม่ได้
พอผู้สื่อข่าวถามว่าเออเราคิดว่าเป็นอย่างนี้เพราะอะไร
พอจะมีเขาลางหรือมีอะไรที่สงสัยไหม
น้องบอกว่าอาจจะเป็นเพราะวันที่สิบสี่พฤษภาคมที่ผ่านมา
พ่อน้องไปตัดต้นไม้แล้วก็ล้มป่วย
จนถึงตอนนี้พ่อยังอยู่โรงพยาบาลอยู่เลยที่อุบลราชธานี
ไปเยี่ยมพ่อแล้วก็ไปดูต้นไม้ต้นที่พ่อไปตัดด้วย

ก็เลยคิดว่ามันอาจจะเกี่ยวข้องกันกับเรื่องนี้หรือเปล่า
ว่าเกิดจากอะไร ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ และที่ว่า เกี่ยว
กับว่าพ่อไปตัดต้นไม้อะไรเนี่ยฮะพอจะเล่าให้ฟังนิดได้ไหม อ๋อวันนั้นพ่อไปตัดต้นไม้ ที่ ห้วยอะ เหมือนแบบทำแบบ เจ้าที่อะ

แต่ว่าพ่อไม่ขอไม่ขอไม้
เขาก็เลยบอกว่าดีนะที่เอาทับเอว
เอาทับคอให้ตายเขาว่าอย่างนี้
แล้วหลังจากนั้นพ่อก็ล้มป่วยลง
จนถึงตอนนี้ยังไม่ได้ออกจากโรงพยาบาลเลย คิดว่าเกี่ยวกับจะเกิดจากอะไรครับ น่าจะ
เกิดจากตรงนี้ค่ะเพราะว่าเขาน่าจะไม่พอใจเพราะว่าแม่ยังไม่ได้ทำแบบขอขมา
ก็ยังไงเพื่อความปลอดภัยน้องลองไปพบคุณหมอดูก่อนก็ดีนะ
จะได้รู้ว่ามันมีความผิดปกติอะไรยังไงแบบไหนหรือเปล่านะคะ
พระท่านพรมน้ำมนต์ให้หายเลย